ตำรวจพบเจอกับสองหนุ่ม
รถจักรยานผ่านด่านของตำรวจพอดี

แต่ทีนี้ฮะตำรวจก็ถามถามถ่ายด้วยความเป็นห่วง

ปรากฏว่าผู้ชายทั้งสองคนทำท่าทางมีพิรุษนะครับ
แล้วก็วิ่งหลบหนีจากตำรวจทันที
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับตำรวจก็ไม่รอช้าแล้วแหม
ก็ต้องวิ่งไล่ตามจับกลุ่มทันทีนะครับ
ตำรวจสพท่าตูมจับกลุ่มตัว
นายชัชรินใจพระอายุ ยี่สิบห้า ปี
และนายเกียรติศักดิ์พานทองอายุยี่สิบสี่ปี
ชาวจังหวัดกรสินที่พยายามจะวิ่งหนีการจับกลุ่มนะครับ
หลังจากทั้งสองคนเขาทำทีทำท่าว่ารถจักรยานยนต์เขาเสีย
แล้วก็จูงรถผ่านด่านตรวจนะครับ
ตำรวจก็ได้เรียกเข้ามาที่ด่านแล้วก็สอบถามว่ารถเป็นอะไร
นายชัชรินก็บอกว่าอะไรด้านหน้าอุปกรณ์ด้านหน้ามันแตกอะไรสักอย่าง
ตำรวจก็ถามว่าแล้วติดต่อให้ใครมารับหรือเปล่าให้ใครมาซ่อมหรือเปล่า
นายชัชลินก็บอกว่าให้พี่ชายมารับครับแต่คงเสียงสั่นนะคุณ
เสียงสั่นตัวเกร็งกลัวนะฮะ

ท่าทางเหมือนหวาดระแวงหวาดกลัวยังไงก็ไม่รู้
และตำรวจก็สังเกตเห็นว่านายชัชรินมีกระเป๋าสะพายมาด้วย
ก็เลยขอเรียกตรวจค้นในกระเป๋าซะหน่อย

นายชัชลินไม่ยอมให้ค้นแล้วก็วิ่งหนีออกจากด่านทันที
จนตำรวจต้องออกแรงวิ่งไล่เป็นระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร

แล้วก็ในที่สุดก็ได้ค้นกระเป๋าค้นในตัว
พบยาบ้าพกไว้เสพประมาณ สิบเอ็ด เม็ดนะครับ
ตำรวจนำตัวนายชัชรินไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็มีพลเมืองดีมามุงดูตอนเจ้าหน้าที่ทำการจับกลุ่ม
บอกว่าพบห่อสีดำพันด้วยเทปพันด้วยสายไฟเนี่ย
ตกอยู่บริเวณที่จับกลุ่มตัวนายชัชลินด้วยนะครับ
พลเมืองดีก็มาชี้ให้ตำรวจได้ดู
ตำรวจก็เลยต้องเก็บไอ้ถุงไว้นะครับเพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็คุมตัวทั้งนายชัชรินแล้วก็นายเกียรติศักดิ์
คนนี้ไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็เอาไอ้ห่อสีดำที่พันด้วยเทปพันสายไฟ
เอามาแกะดูปรากฏว่าเป็นยาบ้าครับ
ยาบ้ายัดอยู่ภายในสามถุงถุงละประมาณสองร้อยเมตร
รวมยาบ้าทั้งหมดมีประมาณหกร้อยเมตร
เท่ากับไม่ได้มีไว้เสพเองนะ
ที่มีไว้เสพเองอยู่ในกระเป๋า สิบเอ็ด เม็ดก็แยกต่างหาก
ส่วนนี้หกร้อยเมตรเมตรก็น่าจะนำไปขาย
จากการสอบสวนนายชัชรินให้การนะครับว่าเขารับยาบ้ามาจากเพื่อน
ก็ยอมรับว่าจะไปขายแล้วก็จะเอาไปเสพเองด้วย
ซึ่งปกติเขาเสพครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ
ส่วนทางด้านของนายเกียรติศักดิ์ให้การปฏิเสธ
อ้างว่าไม่รู้เรื่องเลยที่นายชัชรินมียาเสพติด

เขาแค่ชวนไปเที่ยวบ้านพี่ชายที่อำเภอประสาทเท่านั้นเอง
นายเกียรติศักดิ์เขาบอกว่าผมก็เลยนั่งรถจักรยานยนต์

รับว่าผมเคยเสพยานะแต่ผมไม่เคยขายเลย
ส่วนตัวของนายชัชรินก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ

ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันครอบครองยาเสพติดไว้ตั้งหกร้อยเมตรแบบนั้นนะครับ
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับก็ต้องสอบสวนขยายผลต่อ
แล้วก็นำผู้ต้องหาทั้งสองรายส่งร้อยเวร
เพื่อที่จะควบคุมตัวทันทีนะครับ